ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเสพข้อมูลข่าวสารเพื่อการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง
และเป็นช่วงแห่งการให้กำลังใจกันสำหรับช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ
ที่จังหวัดสงขลาค่ะภรรยาผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง
เห็นว่าราคาง้อช่วงนี้ตกต่ำเหลือเกินนะคะกิโลกรัมละไม่กี่บาท
ท่านก็เลยเหมาเลยสามร้อยกิโลกรัมเอามาแจกชาวบ้าน
แต่กว่าชาวบ้านจะได้ก็ต้องมีเสียเหงื่อกันบ้างล่ะค่ะ
ทองโอ้โอ้โอ้ อะอะไรต่อใจคงขอเบอร์เรา
จะไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวกันอย่างนั้นนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะแลกเบอร์โทรอะโอ้ สุดยอด เบอร์โทรอื่นจะดี
เสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอยแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าอ้าว ก็ยังไง ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ บอกแล้วว่าอย่าให้เต้น

แต่ท่านภริยาผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองดึงกลับ

สรุปว่าได้หรือยังคะคุณป้าเสื้อฟ้านะคะ
สำหรับง้อสองกิโลกรัมที่อยู่ในมือ
เอาเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะคะ
เกิดขึ้นที่ป้อมยามหน้าประตูทางเข้าบ้าน
ข้าราชการทหารเรือและกองบัญชาการทัพเรือภาคที่สองค่ะ
นางภาวินีจันโสภริยาผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง
เหมาเงาะมาเลยสามร้อยกิโลกรัมแจกฟรีให้กับชาวบ้านคนละหนึ่งถุง

ชาวบ้านก็ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ
เห็นแวะค่ะแล้วก็มารับเนี่ย

ต้องมีการขยับขยายขยับแข้งขยับขากันก่อนนะคะ
จากกองดุรยางทหารเรือนี่แหละ
มาร้องเพลงให้ฟังนักร้องใช้ไมค์ปกติ
แต่อยากให้คุณผู้ชมดูเกี่ยวกับเครื่องดนตรี

ก็ถือว่าเป็นการลดความตึงเครียดช่วงโควิดสิบเก้านะคะ
ตอนนี้สงขลาเองก็เป็นหนึ่งในสิบสามจังหวัดสีแดงเข้ม
และเฝ้าระวังสูงสุดด้วยนะคะ
หลายคนบอกว่าเวลามาแจกของทีไรเป็นห่วง
เรื่องของมาตรการโควิดสิบเก้าจะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้
ก่อนที่จะมารับต้องปุ๊ดก่อน
แอลกอฮอล์ก่อนทาที่มือก่อนนะคะ
ก็นี่แหละให้กำลังใจกันแล้วกันนะคะ

เราก็จะต้องผ่านวิกฤตกันไปด้วยแบบนี้นะคะ